คุณผู้ชมคะต้องบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่า
พิธีสะดอกเคราะห์แก้กรรมแบบนี้ไม่มีแน่นอน
อย่าไปหลงเชื่อโดยเฉพาะสาว

คือทีมข่าวของเราไปเห็นเพจอีซ้อขยี้ข่าวสอง

เป็นภาพผู้ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
แล้วถลกผ้าขึ้นมาโชว์ของลับ
แล้วถ่ายรูปเนี่ยภาพนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ

แล้วไปบอกผู้หญิงว่าโยม
โยมต้องถ่ายรูปโยมส่งมาให้อัตมานะ

ถ่ายเลยส่งมาเดี๋ยวนี้เลย
แต่ต้องเป็นรูปที่โยมใส่แค่เสื้อในกับกางเกงในนะ

จะเอารูปโยมมาเป็นตัวแทนโยม

เดี๋ยวจะมีวิญญาณร้ายมาเอาโยมไปอยู่ด้วย
เหมือนให้เป็นการสะดอกเคราะห์ให้แก้กรรม ครับ

มีหญิงสาวตกเป็นเหยื่อหลายรายนะคะ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองเขียนข้อความเอาไว้ว่า
พิธีแก้กรรมสะดอกเคราะห์ผูกดวงทวงของรัก มีเหยื่อสาวหลายรายหลวมตัวเชื่อ

อันดับแรกใช่พระจริงไหม

คุณผู้ชมทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าพระจริงนะ
เป็นพระลูกวัดวัดโพตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา

ไปเจอกับพระที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นพระในภาพนั้นด้วย

พระมหาชุมพลมุฒิโตอายุสี่สิบห้าปี
พระท่านก็มาให้ข้อมูลกับนักข่าวนะคะ
ท่านบอกว่าไม่ใช่อัตมา

แล้วก็ดูหน้าพระมหาชุมพลท่านเอาไว้นะคะอืม
พระมหาชุมพลท่านบอกว่าดูภาพดีๆนะ

ผู้ชายที่แต่งกายคล้ายพระเขาขาวอ้วน
แต่อัตมาเนี่ยดำผอม
สีผิวต่างรูปร่างต่าง
ไม่ใช่อัตมาอัตมาป่วยนะเป็นมะเร็ง

แต่ภาพนี้มัน

เนี่ยค่ะพระท่านปฏิเสธค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าคือเรื่องราวมันเกิดขึ้นก็คือ
ประมาณสองทุ่มสิบแปดมกราคมมีคนทักแชทเข้ามา
แล้วบอกว่าอยากทำบุญแต่ตอนเนี้ยตัวพระเองก็บอกว่า
ท่านก็อาการอาภาษณ์ อืม คนที่อยากจะทำบุญก็เลยขอเบอร์โทรศัพท์
ขอเลขบัญชีธนาคารไปเพราะเห็นว่าท่านเองอาภาษณ์อยู่
เดี๋ยวจะโอนเงินไปช่วยก็เหมือนกับว่าเป็นการทำบุญไปในตัว
เป็นชื่อว่าพระมหาชุมพลขอแรงกลาง
ก็ปล่อยมันไปแบบนั้นทีเนี้ยท่านก็เลยบอกว่ามันน่าแปลกใจอะ
ไปหลอกให้โอนเงินมาทำบุญบ้างแหละให้อะไรบ้างแหละสะดอกเคราะห์ต่อชะตาอะไรบ้างแหละ
ให้มาสะดอกเคราะห์ให้มาทำบุญแล้วหลายคนก็เลยหลงเชื่อตกเป็นเหยื่อ
เขาจะอาจจะไปแคปเอาตรงนั้นแหละที่ว่าเอารูปไปไอ้แอบองค์
แอบอ้างอะไร เราก็จะไปแจ้งความเอาผิดให้ถึงที่
มันไอจะเป็นจะเป็นอ้วนอ้วน ขาว
นี่อัตมาเป็นโรคเป็นโรคมะเร็งที่โคนลิ้นผอมเลยนะ
นี่แหละก็ผมก็จะฝากไว้ฝากไว้สักนิดนึง
อืมก็คือท่านก็ยืนยันแบบนี้ค่ะ
ว่าก็ไม่ค่อยจะมั่นใจเท่าไหร่ว่า
รูปในเพจอีซ้อขยี้ข่าวสองอะ อืม
แบบนี้เขาเรียกว่าอ้วนขาวหรือเปล่า

อ้วนขาวเหรอ?
แบบในรูปด้านซ้ายใช่ไหมฮะที่คน เขาแบบเอ๊ะเหรอ ใช่
ก็เลยไม่แน่ใจแต่พระท่านปฏิเสธนะคะ
พระมหาชุมพลท่านปฏิเสธท่านบอกว่าท่านโดนแฮ็กเฟซบุ๊ก
สงสัยมิจฉาชีพที่แฮ็กเฟซบุ๊กท่านนั่นแหละ
มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมไปหลอกให้คนทำบุญหลอกให้คนมาสะดอกเคราะห์
ก็เลยไปแจ้งความที่สพเมืองนครราชศรีมา
ให้ตำรวจตามจับมิจฉาชีพรายนี้มาดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ต้องจับให้ได้ครับ จะได้ รู้ว่าเป็นใครแล้วทำแบบนั้น ทำไมนะฮะ ค่ะ อืม
ทำให้วงการพระเหลืองเนี่ยมัวหมองเลยแบบนี้นะฮะ